เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour กับแคมเปญ
เตี๋ยวหน้าตาดีมีคอนเซ็ปต์ตลอดเดือนพฤษภาคม
พบกับสปาเกตตี้คลุกกะปิและสปาเกตตี้หมูน้ำตก

ที่สร้างความอร่อยแบบมหัศจรรย์ที่เดียวในเมืองไทย
ปิดท้ายกับก๋วยเตี๋ยวเครปเค้กขนมหวานในลุคก๋วยเตี๋ยว
หนึ่งในผลงานของเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
ชมพร้อมกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ